คุณผู้ชมครับมาดูเจ้าของสุนัขสายพันธุ์ปอมเมอเรเนียน

จังหวัดชนบุรีตั้งรางวัลเงินสด ห้าพัน บาทครับ
อบให้แก่ผู้ที่จะนำสุนัขมาคืนเจ้าของ
หลังเกิดเหตุสุนัขถูกขโมยไปนะฮะ

ก็สามารถจับภาพของคนที่ขโมยไปได้ดูสิ

ภาพวงจรปิดของร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดนาพร้าว

เป็นหลักฐานสำคัญครับที่จะช่วยแกะรอยคนร้ายสองคน
เป็นชายและหญิงที่สวมชุดสีแดง

แล้วก็แอบอุ้มสุนัขเพศผู้สายพันธุ์ปอมเมอเรเนียน
โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อค่ำวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมที่ผ่านมานะครับ
คนในร้านก็นึกว่าอ้าวนั่นเจ้าของนะ
เห็นเขาวิ่งเข้ามาในร้านก็กะจะเล่นนิดนึงอ้าวเจ้าของมาตามซะแล้ว
แต่ปรากฏว่านางสาวสุพัทรวดีสุมาลาเจ้าของสุนัขตัวจริง

ได้ออกมาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดนาพร้าวแห่งนี้

โดยเจ้าซูชินะฮะชูชินะ
ชื่อชุชิ โดยเจ้าชุชิเออชื่อน่ารักดี ชุชิ
ก็ได้วิ่งตามมาด้วยแต่ตอนนั้นเธอไม่เห็นว่า
เจ้าชูชิวิ่งตามมามารู้อีกที
สุนัขหายไปซะแล้วมีคนมาเอาสุนัขไปนะฮะ
เจ้าของสุนัขนะฮะยังบอกนะฮะว่า
สุนัขตัวนี้มานานห้าปีแล้วนะครับ
จึงอยากขอร้องให้ผู้ก่อเหตุเนี่ย
รีบนำสุนัขมาคืนเพราะต้องพาไปฉีดวัคซีน
แล้วก็บอกว่าทุกคนในครอบครัวเครียดเลย

ให้เบอร์โทรศัพท์ไว้ด้วยนะครับ

มีรางวัลด้วยนะครับ ห้าพัน บาท

ที่สถานีตำรวจภูทรศรีราชานั่นเองนะครับ

เพราะเขาเห็นว่าสุนัขมันมาตัวเดียวก็เป็นห่วง

ก็เลยกะไปเก็บให้ก่อนไง